มาแล้วเห็นด้านหลังสองหนุ่มแค้นงัดสารเตี้ยอุ้มซ้อมหัวขโมย
อ๋อนี่เป็นศาลเหรอ สองคนหลังนี่เป็นศาลใช่
ใช่คือสองคนที่อยู่ด้านหลังดอมเนี่ย
เขาเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้ไปขโมยของเขา
แล้วถามว่าเอ้าถ้าเกิดว่าคิดว่าเขาขโมยทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ

แต่สภาพของคนที่นอนอยู่หลังผมเนี่ยน่าจะหยอดน้ำข้าวต้ม
ใช่ค่ะคือซัดซะน่วมเลยพี่เบิร์ต
หยอดน้ำข้าวต้มได้ยังไงลองดูคลิปหน่อยไหม
ตอนที่เขาซัดผู้ชายคนที่นอนอยู่บนเตียงน่วมเลยค่ะ
มึงยืมไปมั้ยนั่น บ่ครับ มึงยืมไป
มึงฟังอยู่บ่ ตอนแรกมึงบอกว่าอยู่เฮือนบักสอนเฮือนไอ้เตย
สภาพคุณผู้ชม ถามว่านี่คือเจ็บหรือเมาทั้งสองอย่างเลย ผู้ชายคนนี้ที่หน้าบวมอยู่เนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ชื่อว่า โอ้ยหน้าบวมมาแล้ว
นายอมรินแล้วโดนทั้งสองคนที่ตั้งตัวเป็นสารเตี้ย
คือทีแรกเขามาถามแหละเขาเชื่อว่าอมรินเนี่ยไปขโมยของเข้ามาใช่ไหม

บอกปฏิเสธนะไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่ครับแต่ก็โดนซัดจนล้มลงไปเนี่ยไปกองอยู่กับพื้นแบบนี้ค่ะ
แล้วคลิปนี้นะตอนแรกคือเข้าใจว่าอัดคลิปเอาไว้ใช่ไหม
แล้วส่งให้ญาติของอมรินคือตั้งใจแหละว่าจะเอาของที่ขโมยคืนมา
เนี่ยเอาของที่อมรินขโมยไปเอามาให้สิ
แต่ญาติเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
เพราะว่าครอบครัวเขาเห็นคลิปแล้วเขาก็รับไม่ได้
คนที่ทำร้าย นาย อ มรินจน ห น้าบ วมแบบนี้ค่ะ Khit leng bo ni ha son ha te.

นายอารมณ์โทนเดียว
คืออีกคนนึงก็คือนายธีรเดชสมใจอายุ
นะแล้วสองคนนี้ทั้งอารมณ์ทั้งธีรเดชบอกว่า อมรินทร์ ขโมยมอเตอร์ปั่น มอเตอร์ปั่นไฟฟ้า สองหมื่นกว่าบาทแน่อืมอืม
แล้วยืมมอเตอร์ไซค์ของอารมณ์ไปอีกแล้วก็ไม่ยอมเอามอเตอร์ไซค์มาคืนก็ตามหากันพอทวงถามอมรินทร์ก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดทีนี้ เมื่อเย็นวันที่สิบตุลาสองคนนี้อารมณ์กับธีรเดชเนี่ยนะไปหาอมรินทร์ที่บ้านแล้ว พาไปเลยพาไปที่เปลี่ยว
บ้านม่วงอะแล้วก็ลงมือทำร้ายถ่ายคลิปตั้งใจจะให้ญาติของอมรินดูไงคือจะกดดันนั่นแหละให้เอาของต่างๆที่เอาไปทั้งมอเตอร์ปั่นไฟฟ้าทั้ง

ทีนี้ ฝั่งผู้ต้องหานะบอกนะถามว่าเอ้าทำไมถ้าเกิดเขาขโมยของไปจริงอะ
มูลค่ามันเป็นหลักหมื่นขนาดนี้ทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ

สองคนนี้เขาไม่เชื่อในกระบวนการทำงานของตำรวจค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแจ้งไปแล้วไม่รู้ว่าตำรวจจะตามไปจับตัวคนที่ขโมยหรือเปล่า
เลยอะพวกผมสองคนชำระแค้นซะเองเลย
จัดการซะเองเลยละกันตำรวจก็แจ้งข้อหาทั้งสองคนแล้วนะคะ
เรื่องของการกักขังหน่วงเหนียวเรื่องทำร้ายร่างกาย
ส่วนนายอมรินเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคุณผู้ชมนอนอยู่บนเตียงแบบนั้นนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดิน
เดี๋ยวต้องรอนะรอให้อาการเขาดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวตำรวจจะสอบแหละว่าอ้าวอมริน

มอเตอร์ไซค์เอาไปหรือเปล่าทำไมไม่เอามาคืน

ก่อนจะถึงตรงนั้นคือไม่รู้เขาทำจริงหรือเปล่า
คือถ้าคุณไปใช้สารเตี้ยแบบนี้
ผมเข้าใจนะว่าของคุณหายแล้วคุณไม่ได้คืน
มัน เจ็บใจ โกรธแค้น ครับ เออ
แต่ว่าแทนที่ของคุณจะได้คืน

อันนี้ก็ต้องพูดกันว่าด้วยกฎหมายนะครับ
ถ้ามีหลักฐานว่าพี่เขาขโมยจริง ค่ะ

เขาบอกแล้วไงไม่เชื่อการทำงานของตำรวจหรอก
ถ้าเกิดเอาหลักฐานไปยื่นให้แล้วตำรวจไม่ทำอะไร

รอ อมรินทร์ ส่างแล้วก็หายเจ็บก่อนนะ กูนั่งตกปลา อยู่นะ ใช่ค่ะ